เราจะทำตามสัญญา

รถของนายกรัฐมนตรีท่านเป็นสัญจรกาญจนบุรี

กนแปดแปดแปดแปด กาญจนบุรีค่ะ

คือถ่ายรูปเก็บเอาไว้ดูแบบนี้เลย
ถือว่าเอามาเป็นสีสันในช่วงของวัน

เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดี